กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายใช้อาวุธปืน
รัวยิงฟอสกับสปายเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุคือบริเวณลานจอดรถวัดเขาชีจันทร์เนี่ยนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะผู้การจังหวัดชนบุรีนะคะ
คำมั่นสัญญากับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเลยว่า
งานนี้จะไม่ปล่อยผู้ร้ายลอยนวลและที่สำคัญก่อนหน้านี้เสียอ้วนบอกว่า
เงินซื้อทุกสิ่งได้แต่ผู้การชนบุรีบอกว่าเงินซื้อตำรวจชนบุรีไม่ได้
สำหรับคำพูดนี้เขาเคยพูดไว้กับแม่ของสปายเคยโทรไปหาแม่สปายเนี่ยนะคะ
หลังจากที่หาสปายไม่เจอเขาบอกแม่ว่าแม่ผมเนี่ยเคยฆ่าคนตาย
เงินสองล้านผมหลุดมาแล้วผมมีเงินผมทำอะไรก็ได้นี่พูดกับแม่แบบนี้เลย

เอาล่ะแต่ว่าผู้การชนบุรีนะคะให้คำมั่นสัญญากับครอบครัวบอกว่าสบายใจได้นะคะ
เพราะว่าเงินซื้อตำรวจชนบุรีไม่ได้แต่วันนี้มีความคืบหน้าในทางคดีนะคะ
สำหรับคดีที่เกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งในสามผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับไปก่อน
หน้านี้คือนายสายันคนนี้เนี่ยนะคะ
โอ้โหวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะแม้ว่าจะมีหมวกมีผ้าปิดบังใบหน้าเนี่ยนะ
แต่ว่าสีหน้าเคร่งเครียดเลยนะคะนายสายันบอกว่าไม่คิดว่าเพื่อนสองคนจะมาจบชีวิตแบบนี้
ก็คือตอนที่ไปรับงานเสียอ้วนบอกว่าให้ติดตามเฉยคิดว่าจะอุ้มไปไง
แต่ไม่คิดว่าจะปลิดชีพแบบกระหน่ำยิงแบบนี้เนี่ยนะคะ
วันนี้ตำรวจนาจอมเทียนได้นำตัวนายสายันศรีศุกร์
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันกระหน่ำยิงคู่หนุ่มสาว

บริเวณลานจอดรถตรงข้ามเขาชีจันทร์
ไปชี้จุดต่างก็คือพาไปทำแผนเนี่ยนะคะ

ไปดูจุดแรกกันก่อนคุณผู้ชม

บริเวณที่ทั้งสี่คนลงจากรถตู้โดยสาร

พัทยาใต้เลี้ยวขวาไปหาดจอมเทียน
เลี้ยวซ้ายไปสนามกีฬา

นายอนันตชัยจิตรามหรือว่าฟอส
นางสาวปวีนา นาเมืองรักหรือว่าสปาย
นายวราเทพมาสูงเนินหรือว่าอ้ำ

แล้วก็เป็นคนที่นายสายัน

ทำทีว่ามาชอบพอแล้วก็มา ตีสนิท อาๆ ๆ ค่ะ
นายสายันเมื่อลงมาจากรถเนี่ยนะคะก็ได้มีการปลีกตัว ออกจากกลุ่ม

ปลีกตัวออกมาจากกลุ่มบริเวณมาบริเวณหน้าร้านแจ่วฮอน
เพื่อมาส่งไลน์รายงานให้กับเสียอ้วน
เมื่อไปถึงโรงแรมนี่นะนายสายันก็เอาอีกแล้ว
ส่งไลน์ส่งโลเคชั่นรายงานเสียอ้วนคือรายงานเป็นระยะระยะค่ะ
จากนั้นตำรวจพาตัวนายสายันไปจุดที่สามไปชี้จุดก็คือนี่เลยคุณผู้ชม
และนายสายันก็ส่งไลน์รายงานเสียอ้วนเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ จากนั้นนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมทั้ง สี่ คนเนี่ยเช่ารถ เดินทางไปเที่ยวต่อเลย
เที่ยวที่แรกก็คือตลาดน้ำสี่ภาคแถวพัทยานั่นแหละเส้นสุขุมวิท
ตำรวจก็ให้นายสายันพาไปชี้จุดจุดที่สี่เป็นจุดที่นายสายันปลีกตัวออกมา
แล้วก็ส่งไลน์เป็นจุดที่เขาทำอยู่ตลอดเวลาก็คือการส่งไลน์รายงานเสียอ้วน
จุดที่เขาออกไปส่งไลน์รายงานเสียอ้วนที่ตลาดน้ำสี่ภาคก็คือด้านหลังของตลาดน้ำ

จากนั้นไปต่อค่ะเลยไปอีกไปเที่ยวสวนนงนุษย์
นายสายันก็พาตำรวจไปชี้จุดที่นี่แหละเป็นบริเวณห้องน้ำของศูนย์อาหาร
หลังอาคารสวนนงนุษย์เทียเตอร์
ซึ่งจุดนี้แหละเป็นจุดที่นายสายันเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำมาทำอะไร
มาห้องน้ำน่ะมาปัสสาวะอย่างหนึ่งแหละ
แต่อีกอย่างหนึ่งเป็นงานสำคัญของเขาคือส่งไลน์รายงานเสียอ้วน
อันนี้เป็นจุดสุดท้ายที่เขารายงานก่อนที่จะเดินทางไปเขาชีจันทร์
เป็นภารกิจของเขาคือ รับงานมาจากเสียอ้วนรับค่าจ้างมาสองหมื่นเพื่อการนี้แหละค่ะ ใช่ ใช่
ทีนี้พอมาถึงเขาชีจันทร์นะคะลงจากรถ
ก่อนจะข้ามถนนไปฝั่งเขาชีจันทร์นายสัญญันสายันเนี่ยนะคะ
ส่งไลน์ให้เสียอ้วนอีกครั้งก่อนที่จะข้ามไปไหว้พระไปถ่ายรูป
แล้วตัวเองก็ปลีกออกมาไปพักอยู่ใต้ต้นไม้เป็นที่นั่งมีที่นั่งใต้ต้นไม้เขาก็ไปนั่งอยู่
นายสายันตรงนี้รายงานความเคลื่อนไหวให้เสียอ้วนได้รับทราบอีก
จากนั้นเดินข้ามถนนกลับมาที่ลานจอดรถแต่นายสายันได้ชวนคนที่ตัวเองไปตีสนิทคือนายอ้ำวราเทพ
เดินไปเข้าห้องน้ำกันหน่อยอ้ำเขาชวนแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้ฟอสและสปาย
เดินกลับไปที่รถเพียงแค่สองคน ส่วนนายสายันพอไปถึงห้องน้ำ
ทีนี้ไม่ได้เป็นการส่งโลเคชั่นอย่างเดียวนะ โทรไลน์เลยค่ะ โทรไลน์
ซึ่งอันนี้เป็นการให้การของนายอ้ำนะนายอ้ำบอกว่าเห็นนายสายันโทรไลน์
ซึ่งเป็นการคาดการณ์ว่าจะโทรหาเสียอ้วนหรือคนที่ร่วมวางแผนก่อเหตุ
พอเท่านั้นแหละโทรเสร็จเท่านั้นแหละฟอสและสปาย
ถูกรัวยิงเสียชีวิตที่ลานจอดรถเลย
วันนี้ช่วงเช้าสักประมาณ สิบโมงสายๆของวันนี้เนี่ยคุณผู้ชม
ผู้การจังหวัดชนบุรีก็คือพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ก็เดินทางไปที่สพนาจอมเทียน
เพื่อไปสอบปากคำนายสายันเพิ่มเติม

หลังจากนั้นก็นำตัวนายสายันออกมานะคะ
ชี้แจงกับสื่อมวลชนยืนยันว่า
คดีนี้ไม่ได้เป็นคดีที่ยิงผิดตัวอย่างแน่นอน
ส่วนอีกหนึ่งคนก็คืออ้ำนายวรเทพมาสูงเนินเป็น
หนึ่งในสี่ที่มาเที่ยวกับผู้ตายเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายด้วย
อันนี้ผู้การจังหวัดชนบุรีบอกว่าต้องกันไว้เป็นพยาน
เพราะว่านายอ้ำไม่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนอ้ำเองอ้ำก็บอกผู้สื่อข่าวแบบนี้
บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่อ้ำต้องสูญเสียเพื่อนรักแล้วก็
เพื่อส่งข้อมูลความเคลื่อนไหวของผู้ตายเนี่ยให้กับเสี่ยอ้วน อีกหนึ่งประเด็นนะคะคุณผู้ชมผู้การจังหวัดชลบุรีเนี่ยบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยนะคะฝากบอกไป ถึงคนร้ายด้วย
ก็คือโดยเฉพาะเสียอ้วน หนีได้หนีไป หนีได้หนีไปค่ะ
แต่ถ้าเกิดยิงมาก็ยิงกลับคือถ้าเกิดว่ามีการต่อสู้มา
ตำรวจพร้อมที่จะจับตายทันทีนะคะสำหรับเสียอ้วน
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าใช้คำว่าไล่ล่านะ
ก็คือนายจิรษักอุไนเป็น
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนร้ายที่ถูกออกหมาย

เอาล่ะคุณผู้ชมคืออีกหนึ่งประเด็นที่
เรารายงานข่าวกันก่อนหน้านี้
ก็คือรถกระบะที่ไปเจอข้างทาง
หลักกิโลเมตรที่ห้าของคลองบางในสะแก้ว
เป็นรถกระบะที่พอไปตรวจสอบแล้วไปพลิกคว่ำเนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบชื่อของผู้ครอบครองปรากฏว่าเป็นชื่อของเสียอ้วน
แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าเสียอ้วนนี่แหละน่าจะใช้รถกระบะคันนี้
ในการหลบหนีแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งนะ
ว่าอันนี้เป็นการเชื่อมโยงเกี่ยวกับการหลบหนีของเสียอ้วน
เพื่อที่จะเดินทางออกนอกประเทศหรือเปล่า
และในรถอาจจะมีผู้อยู่ในรถมากกว่าสามคนด้วยซ้ำ
หากหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงบุคคลใด
ก็จะมีการออกหมายจับเพิ่มเติม
ส่วนหลังก่อเหตุจะมีการสับเปลี่ยนรถเพื่อหลบหนีหรือไม่อย่างไร

ส่วนประเด็นที่ว่าใครเป็นคนลงมือยิงกันแน่
ตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะ
ฟังเสียงผู้การจังหวัดชนบุรีพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ก็กระแสบอกว่าไม่ได้เป็นแฟนกันเป็นคนที่เป็นหญิงเป็นอะไรอย่างนี้ต่างครับ
ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของน้องสองคนที่ถูกเสียชีวิต
ไม่ได้ยิงผิดตัวนะครับ
กลุ่มคนร้ายผมเชื่อมั่นว่าถูกต้อง
เนื่องจากว่าคดีนี้เกิดขึ้นเราก็ใช้เวลาในการทำงาน
จนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ
แต่ว่าเราก็ละเอียดรอบครอบ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่รวดเร็วทันใจ
หลายท่านที่อยากจะจับให้ได้ภายในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย
ผมผมมองว่าอย่างนี้ครับว่าจับได้วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มาหลุดอีกเนี่ยมันไม่
ผมไม่เอาอะครับแล้วก็คนอย่างตำรวจธนบุรีเนี่ยนะครับ
เงินจะสักกี่ล้านก็ซื้อพวกผมไม่ได้หรอกครับ
ไม่ต้องห่วงที่ว่าเขาจะเป็นคนผู้มีอิทธิพลร่ำรวย
ไม่มีใครมีอิทธิพลเหนือกฎหมายแล้วครับ
ชัดเจนนะคะผู้การชนบุรีบอกว่าไม่มีใครมีอิทธิพลเหนือกฎหมายค่ะ
ตลอดการทำแผนชี้จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนไปสอบถาม
หรือสัมภาษณ์นายสายันหลังจากที่ทำแผนเสร็จนะคะ
ตำรวจก็นำตัวนายสายันไปฝักขังที่ศาลพัทยาทันทีค่ะ
มีอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ
คุณผู้ชม วันนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปที่ผับของเสียอ้วนที่จังหวัดภูเก็ต
ก็คือชื่อว่าผับปุ้มปุ้ยบาร์เนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ไม่พบเด็กที่อายุน้อยกว่ากฎหมายกำหนดไปเที่ยวที่ผับแห่งนี้
แต่ผับแห่งนี้เป็นผับเถื่อนค่ะ

ไม่ได้มีการไปขออนุญาตเปิดให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ตำรวจก็เลยบอกว่าต้องมีการสั่งปิดผับแห่งนี้
ไปโดยไม่มีกำหนดนั่นเองค่ะ

นอกจากจะไปดูเกี่ยวกับถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายอะไร

ยังไปเจอพยานคนที่เคยร่วมทำงานกับทั้งสปายแล้วก็ฟ อสด้วย ใช่
มีการให้ข้อมูลถึงความสัมพันธ์ระหว่างเสียอ้วนกับสปาย
แล้วตอนนี้ตำรวจก็นำตัวผู้จัดการคนนี้เนี่ย
มาสอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเนี่ยนะคะ